และก็เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางกรมป่าไม้เองเนี่ยเขาก็มีการจัดเซอร์ไพรส์นะคะ
มอบต้นรวงพึ่งให้กับประชาชนพี่น้องที่มาร่วมงานที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ ครับ

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
กรมป่าไม้แจกต้นรวงพึ่งให้กับประชาชนที่มาร่วมงานพระราชพิธี
พระบรมราชาพิเศษและถวายพระพรที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ

เพื่อร่วมทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีประชาชนที่สนใจเข้ามารับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากต้นรวงพึ่งนะคะยังมีกล้าไม้มีค่าอื่น
อย่างเช่น ต้นพยูงค่ะมีต้นศักดิ์ยางนามะฮอกกานีตะเคียนทองแล้วก็ว่าอีกด้วยนะคะ
ไม้แข็งแล้วก็ไม้มงคลด้วยนะคะ
ทั้งนี้นะคะดอกรวงพึ่งจะเบ่งบานในช่วงเดือนกรกฎาคม
ถึงสิงหาคมของทุกปี
ผลิดอกได้นานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ
เมื่อดอกสีเหลืองเนี่ยบานพร้อมกันทั้งต้น
จะกลายเป็นภาพที่งดงามอร่ามตามาก
นี่คือต้นรวงพึ่งนะคะดอกของมันที่เราเอามาให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แล้วก็ดอกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมชื่นใจตลอดวันเลยด้วยค่ะ คือต้น ต้นรวงผึ้งเนี่ยมันมีความสำคัญนะเนาะ
ต้องแล้วสำหรับต้นรวงพึ่งนะคะก็จะมีความสำคัญเพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะ
เนื่องด้วยดอกรวงพึ่งจะมีดอกสีเหลือง
ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ
และก็ผลิดอกในช่วงใกล้วันพระราชสมภพพอดีค่ะ
นี่เป็นความสำคัญของดอกรวงพึ่งนะคะ
ก็คือดอกรวงพึ่งหรือว่าต้นรวงพึ่งเนี่ย
ก็คือจะเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบนั่นเอง
สวยงามสีเหลืองนะคะก็ประดับเอาไว้ปลูกเอาไว้ก็เป็นสิริมงคลแก่
ก็ถือว่าโชคดีนะสำหรับประชาชนที่ไปอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
ก็ได้รับไม้มงคลกลับบ้านเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย ใช่ค่ะ